ในโลกออนไลน์เขามีการแชร์ภาพภาพหนึ่งค่ะ

จริงแล้วมันจะต้องอ่านว่าหยุด
ป้ายนี้ติดตั้งอยู่ที่บริเวณสันอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก สรุปมัน นี่ไง
อ่านว่าอะไรคะ ฉันต้องกลับหัวอ่าน มันอ่านว่าหยุดนั่นแหละเออเราพอจะเดาได้แต่
จุดนี้ถนนใหม่มากยางมะตอยยังหนืดหนืดอยู่เลยนะคะสียังเข้มอยู่เลยเพราะว่าเขากำลังสร้างถนนใหม่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
เป็นจุดออกกำลังกายของคนในพื้นที่นะคะ และตรงนี้เป็นเขตความรับผิดชอบของทางหลวงชนบทบุรีรัมย์ค่ะ ตอนที่ทีมข่าวของเราเนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็ไปตรวจสอบพื้นที่ ไปเจอน้องวัยรุ่นสองคนนะคะ เขามาตามสิ่งที่เขาเห็นในโลกออนไลน์ ก็คือเขาเห็นป้ายเนี่ยมันกลับหัวกลับหางนะคะ เขาก็มายืนดูด้วยท่าทางแปลกๆ เอ๊ะ

เผาดีครับ เผาดี คือถ้าถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นอย่างนี้ไม่ได้อ่านเลย
ในโลกออนไลน์หลังจากที่ภาพนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องการทำงานของทางหลวงชนบทนะคะ
ว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยจะเร่งทำงานอะไรปานนั้นจนถึงขั้นติดผิดนี่นะคะ
และจุดนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกเป็นจำนวนมากถ้าติดผิดเนี่ยเดี๋ยวมันจะสร้างความสับสนได้นะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะนายวิทย์วรวงศ์ผอแขวงทางหลวงชนบทบุรีรัมย์ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับป้ายดังกล่าวแล้วนะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ป้ายคำว่าหยุดตรงจุดนี้ติดตั้งไว้ถูกต้องแล้ว
เริ่มติดตั้งเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนั้นติดถูกต้องเป็นคำว่าหยุด
แล้วมีการเช็คล่าสุดคือวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานายกไงคะ
เดินไปติดตามสถานการณ์เดินทางไปติดตามสถานการณ์ภัยแล้งที่ตรงนี้เลยนะ
อ่างเก็บน้ำห้วยจราเข้มากตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะ
ป้ายมันยังไม่ได้กลับหัวแบบนี้เขาบอกแบบนี้นะคะน่าจะมีคนคึกขนองอืม
อดแล้วเอาไปติดใหม่ในลักษณะกลับหัวแล้วก็ไปถ่ายรูปลงในโซเชียลมีเดีย
จนมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามล่าสุดนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะผอแขวงทางหลวงชนบทบุรีรัมย์ ฝากมาด้วยนะ
บอกว่าใครยังเห็นป้ายลักษณะที่ไม่ถูกต้องแบบนี้กลับหัวกลับหางบ้าง
ตัวเลขไม่ถูกบ้างเลือนลางบ้างแจ้งไปได้นะคะ
ที่แขวงทางหลวงชนบทสายด่วน หนึ่งหนึ่งสี่หก เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ไปแก้ไขให้มันเรียบร้อยค่ะ